สำหรับการบุกทลายแหล่งผลิตเครื่องสำอางก็ดี
ผลิตภัณฑ์ก็ดีที่หลอกลวงผู้บริโภค

แต่ถามว่าแล้วรัฐบาลจะมีมาตรการเชิงลุกอย่างไร

ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ไม่อยากให้การจับกลุ่มเหตุการณ์คราวนี้
กลายเป็นดอกไม้ไฟ แล้วก็วูบหายไป

นี่เป็นการเริ่มต้นของการปฏิบัติการ
เพื่อต่อสู้กับพ่อค้าแม่ค้า
หลอกลวงประชาชนต้มตุ๋นประชาชน

หลังจากรองนายกรองผบตรออกมาปฏิบัติการคราวนี้
แต่ว่าเรื่องนี้มันจะไม่
วูบวาบ ไม่ควรจะเป็นข่าววันสองวันแล้วก็หายไป
แล้วการหลอกลวงก็ยังดำรงคงอยู่ ฉะนั้น
เรื่องนี้ต้องเดินหน้าต่อเรื่องนี้ต้องขยายความต่อ
อันที่จริงการค้าขายสินค้าออนไลน์ ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหรอกครับ
มันเป็นนวัตกรรมใหม่ คนได้มีอาชีพใหม่
การค้าขายก็สะดวกขึ้น คนหนุ่มคนสาวที่ไม่อยากทำงานออฟฟิศ
ไม่อยากเป็นลูกจ้างเขา ก็มาเปิดขายสินค้าออนไลน์กัน
หลายรายประสบความสำเร็จ และก็ควรจะได้รับการส่งเสริม
แล้วเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันก็สนอมตอบเรื่องพวกนี้ดีมาก
แต่ว่ามีคนแฝงเข้ามาในวงการนี้ แล้วก็ทำในลักษณะหลอกลวงประชาชน
สินค้าไม่มีออยก็ไปทำออยปลอมกันขึ้นมา
ให้คนซื้อเข้าใจผิดว่าอ้าวมีออยนี่
มีออยก็แปลว่ามีมาตรฐานที่ อาหารและยารองรับ ปลอมออย.
หนักขึ้นไปกว่านั้นก็คือว่า โฆษณาขายสินค้า
แล้วไม่ได้คุณภาพเหมือนที่โฆษณา อันนี้ก็มีปัญหาเยอะมาก
แล้วแล้วจะทำยังไงกันครับหนักไปกว่านั้นก็คือว่า
แปลสภาพเป็นขายตรง แล้วแปลสภาพเป็นแชร์ลูกโซ่
คนที่มาซื้อไม่ได้หวังว่าจะเอาสินค้านั้นไปใช้หรอกครับ
ซื้อแล้วเพื่อจะได้แต้ม ซื้อมาไว้เยอะ
แล้วไม่รู้จะทำยังไงก็ไปขายเพื่อนต่อ
ไปบอกเพื่อนต่อพูดง่ายไปหลอกเพื่อนต่อ
เพื่อนก็หลอกกันต่อเป็นทอดสุดท้ายสินค้า
ไม่ได้มีใครเอาไปใช้หรอกวนกันไปวนกันมาอย่างนั้น
อันนี้แชร์ลูกโซ่ครับ แล้วคนที่ถูกหลอกลวงแบบนี้เยอะมาก
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา แล้วมันหนักข้อขึ้นมาทุกวันก็คือว่า
คิดโปรดักต์ใหม่ คิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่
คิดเนื้อหาโฆษณาใหม่ ทำกันจนกระทั่งว่า
คนที่บริโภค คนที่ดูโทรทัศน์คนที่ดูรายการประเภทนี้
คนที่ดูในเว็บไซต์เชื่อครับ เชื่อ
เชื่อทั้งที่ไม่ควรจะเชื่อก็เชื่อ
แต่ว่าจะทำยังไงล่ะครับเพราะเขาอ้างอิงเรื่องนั้นเรื่องนี้
ตรงนี้แหละที่ดาราทั้งหลายห้าสิบกว่าคนเนี่ย
คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้ คุณไม่รู้เรื่อง
คุณต้องรับผิดชอบเพราะว่าที่เขาซื้อ
ส่วนใหญ่เพราะเขาเห็นดาราพวกนี้ใช้แล้วก็ถ่ายรูปโชว์
เขาเชื่อดารา เขาเชื่อดาราดาราใช้อะไรเขาก็ใช้มั่ง
แต่เขาไม่รู้หรอกว่าดาราศิลปินนักร้องเหล่านี้ก็ไม่ได้ใช้
แต่คุณก็เป็นเครื่องมือให้เขาเอาไปหลอกประชาชนนี่ครับ
ฉะนั้นมาจนถึงวันนี้ รูปแบบของแชร์ลูกโซ่
มันพัฒนาเข้ามากับการขายสินค้าเนี่ยปนกันไปหมด
คนถูกหลอกเยอะแยะไปหมด
มีวันนี้มีคนก็ประเมินว่า คนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องวงการนี้นะกับเรื่องพวกแชร์ลูกโซ่เนี่ย
ทั้งหลายเนี่ยเริ่มตั้งแต่แชร์ชะม้อยเป็นต้นมาสามสิบกว่าปี
แชร์ชะม้อยน่ะห้าพันกว่าล้านนะครับ
เงินของประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อ ห้าพัน กว่าล้าน
แล้วมีแชร์นั่นแชร์นี่จนกระทั่งถึงวันนี้
มีคนประเมินว่าประชาชนถูกหลอกเงินไปแล้วประมาณแสนล้าน
มีคนหนึ่งล้านคนโดยประมาณตกเป็นเหยื่อของแชร์ลูกโซ่เหล่านี้
ตกเป็นเหยื่อของการถูกหลอกลวงแบบนี้หมดเนื้อหมดตัว
ครอบครัวล่มสลายครอบครัวแตกแยก
เมียเอาไปเล่นผัวไม่รู้ผัวเอาไปลงทุนเมียไม่รู้
แล้วก็ทะเลาะกัน ครอบครัวแตกแยกล่มสลายบาปกรรมไปตกกับลูก
มีนักเรียนหลายคนที่ต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน
เพราะผู้ปกครองพ่อแม่ไปมีปัญหาเรื่องแชร์ลูกโซ่
ไปเรื่องไปเอาเงินไปจมอยู่กับขายตรงแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ถูกหลอกลวง
คำถามก็คือว่า เราจะปล่อยให้ประเทศเรา อยู่ในสภาพอย่างนี้เหรอครับ
เราจะปล่อยให้คนที่มีโอกาส คนที่ใช้ช่องทางแหวกกฎหมาย
เอาเปรียบหลอกลวงคนที่เขาไม่รู้อิโนอิเน่ เราจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอครับ
ไปแจ้งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นมันการแก้ปลายเหตุ
การดำเนินคดีเป็นไปตามระบบกฎหมายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ที่จะเห็นผล
แต่ว่าระยะที่ใช้เวลาไปเนิ่นนานมันก็หลอกกันไปเรื่อยต้มตุ๋นกันไปเรื่อย
วงจรนี้ก็ขยายไปเรื่อยๆ ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้ถึงเวลาหรือยังล่ะครับ
ที่รัฐบาลจะเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่ถึงเวลาหรือยังที่รัฐบาลบอกต่อไปนี้
รัฐบาลไม่ยอมให้คนพวกนี้ไปหลอกลวงประชาชนที่ไม่รู้อีโนอีเหน่อีกแล้ว
ถึงเวลาหรือยังล่ะครับ อ้าวถ้าถึงเวลาขึ้นมาก็ต้องทำอะไรสักอย่าง ให้มากกว่าที่ทำกันอยู่
ที่ทำกันอยู่ก็คือว่าปล่อยให้หลอกลวงแล้วก็ไปฟ้องไปฟ้องแล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนการ
ไม่พอหรอกครับ มันต้องมีวิธีการป้องกัน
ทำยังไงไม่ให้คนถูกหลอก อ้าวผมนั่งถึงถึงไง
ตอนสงกรานต์ ผู้การจังหวัดไหน เกิดอุบัติเหตุมากย้ายผู้การจังหวัดนั้น
ก่อนหน้านั้นเนี่ยผู้ว่าจังหวัดไหนปล่อยให้เกิดอุบัติเหตุมาก
แล้วไม่วางแผนป้องกันไอ้สี่แยกเดิมที่คนตายกันมาทุกปี
ก็ไม่วางแผนป้องกันย้ายผู้ว่าราชการจังหวัด
ต่อไปนี้เอามั่งไหมล่ะ จังหวัดไหนที่คนถูกหลอกมาก
จังหวัดไหนที่ไอ้คนพวกนี้ บุกไปหลอกลวงประชาชนมาก
ไปทำเครือข่ายมาก ย้ายผู้ว่าจังหวัดนั้น
เอาไหมล่ะเอาถ้าเป็นอย่างนี้ผู้ว่าต้องกวดขันไปนายอำเภอ
นายอำเภอคนไหนไม่สนใจเลยกระบวนการหลอกลวงต้มตุ๋น
แพร่เข้าไปในอำเภอใครใครก็รู้แต่นายอำเภอไม่รู้ไม่ชี้
เอาย้ายนายอำเภอ นายอำเภอจะได้ไปกวดขันกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ถ้ามีมาตรการอย่างเหล่านี้ผมเชื่อว่าการหลอกลวงก็เป็นไปได้ยาก
เพราะว่าไปหลอกที่ไหนผู้ว่ารู้เรื่องเข้าผู้ว่าไม่ยอม
ผู้การรู้เรื่องเข้าผู้การไม่ยอมและถ้าผู้ว่ากับผู้การจับมือกันเนี่ย
เอาอยู่ครับ เอาอยู่ไม่กล้าหรอกแต่นี่ที่ผ่านมาเนี่ย
เรื่องแบบนี้ไม่มีเจ้าภาพ ธุระไม่ใช่ เพราะเราไม่มีเจ้าภาพไงครับ
ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบออย ก็รับผิดชอบในแง่ที่ว่า
เขาเอาเครื่องหมายออยไปปลอม แล้วแล้วไม่ไปตรวจตราเหรอครับว่า
สินค้าเหล่านั้นเนี่ยออยเครื่องหมายออยเหล่านั้นเนี่ย
ของจริงหรือของปลอมคนดูไม่ออก แต่เจ้าหน้าที่ออยจะต้องดูออกครับ
ทำไมไม่สุ่มตรวจตราล่ะครับ หรือเอาใหม่พัฒนาเครื่องหมายอย.
ยังไงก็ได้ให้คนดูปั๊บอ๋อไอ้นี่ปลอม
ถ้าออยเอาจริงเอาจังอย่างนั้นกวดขันอย่างนั้นไปดูเรื่องว่า
สินค้าที่ปลอมออยใช้ออยปลอมไม่ได้ออย.
ต้องลงโทษอย่างจริงจังจับกันให้จริง
แต่นี่ออยก็ทำงานตามหน้าที่ตามรูทีน
ทำหน้าที่ตามรูทีนไม่ได้ทำงานเชิงลุก
ไม่ได้ออกไปตรวจไม่ได้ออกไป จัดการกับคนพวกนี้
มันก็เป็นแบบนี้ไงครับ
ว่าราชการจังหวัดท่านก็ถือว่าหน้าที่โดยตรงของท่านก็ไม่ใช่
ท่านไปอยู่มหาดไทยท่านฝ่ายปกครองท่านบำบัดลุกบำรุงสุข
ไม่ใช่ฝ่ายที่จะไปเกี่ยวข้องว่าใครจะหลอกใครโดยตรง
ตำรวจสคบก็มีอยู่แล้วก็ไปตรงนั้นสิ
เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาสุดท้ายไม่มีเจ้าภาพ
คำถามตัวโตก็คือว่า รัฐบาลจะปล่อยให้อยู่ในสภาพอย่างนี้ไหม
ถ้ารัฐบาลบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงปล่อยให้คนหลอกลวงกันไปก็เอา
ถ้าตอบอย่างนั้นก็ตอบมาว่ารัฐบาลจนปัญญา
แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันยังมีช่องทางจะทำได้ครับ
ทำไมประเทศอื่นเขาไม่ปล่อยให้คนเข้ามาหลอกลวงกันแบบนี้ล่ะ
หลอกลวงได้เงินมากถึงเวลาขึ้นมาจวนตัวขึ้นมาหนีไปต่างประเทศ
แล้วทำอะไรเขาได้ เอาตัวกลับมาได้มั้งไหมครับเรื่องพวกนี้ไม่มี
หลอกลวงประชาชนคนที่ถูกหลอก อยู่กับน้ำตาอยู่กับความทุกข์
แต่ว่าคนถูกหลอกคนที่หลอกเขาไปสุขสบายอยู่ต่างประเทศ
ทำอะไรเขาได้ไหมล่ะ ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ ไม่อยากให้เป็นเรื่องว่า
เขาก็ประกันตัวออกมาสู้คดีสู้ความไป
แล้วไม่กี่วันจากนี้ไปก็ข่าวก็เงียบ
พอข่าวเงียบทุกอย่างก็กลับไปสู่วงจรปกติอีก
ก็บ้านเราทำงานกันแบบนี้เนี่ยครับ เรื่องไหนเป็นข่าวเรื่องไหนใหญ่
เอาเรื่องนั้นก่อนเรื่องไหนไม่เป็นข่าวเรื่องไหนไม่อยู่บนจอทีวี
เรื่องไหนไม่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์เอาเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน
เราวัดความสำคัญของ ของคดีต่างๆของเรื่องราวต่างๆวัดกันตรงหน้าสื่อนี่ครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้ผมถึงบอกว่าอยากเห็นเลย
คราวนี้ว่า รัฐบาล จะบูรณาการกันยังไง จะให้ใครเป็นเจ้าภาพ
เราไม่อยากเห็นคนจะต้องมาถูกหลอกกันโดยวิธีการเดิมแบบนี้อีกแล้ว

รัฐบาลรับผิดชอบกับเรื่องเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนครับ

ถูกหลอกบางคนมีเงินก้อนสุดท้ายแต่เอาไปร่วมลงทุน

เงินไปแบบนี้ชีวิตอยู่ต่อไม่ได้นะฮะ
คุณทำรายการรถปลดทุกข์เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคนเจอเยอะมากนะคุณ
เจอเยอะมากบางคนเนี่ยเขาอายเขาไม่กล้าบอกนะ ใช่ครับ
เขาอายเพราะว่าอายที่ไม่กล้าบอก
แล้วครอบครัวแตกแยกนี้เยอะมาก ค่ะ
สามีหาเงินได้เท่าไหร่ให้เมียเก็บ
มารู้อีกทีหนึ่งเงินสี่ห้าล้านที่เก็บได้หายไปแล้ว
ไปหมดกับหุ้นทองไปหมดกับหุ้นอะไร
อะไรก็ไม่รู้พวกนี้หายไปเลย
รถปลดทุกข์นี่จัดรายการเจอบ่อยฮะเรื่องร้องเรียนแบบนี้
แล้วคนเป็นเมียเขาก็ไม่รู้จะว่ากันว่าเขาอยากได้เงินเพิ่มอะ
เขามั่นใจว่าได้เงินก็เพื่อนเขาก็ได้

คำถามคือผมว่ารัฐบาลไม่ควรปล่อยแล้วล่ะ

ขอบคุณเสียงสะท้อนจากอาจารย์สุภาพด้วย
เพราะว่ามันเป็นปัญหาสังคมที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ย
ปัญหาปากท้องแท้เลยนะคะของประชาชน